ชาวบ้านที่ปฐุมธานีเขาฮือฮากัน
ตะเคียนวัดบึงบาให้โชคถูกรางวัลกันไปหลายงวด
ไปต่อไม่รอแล้วนะ ไปต่อสิจ๊ะ
ทั้งขอพรอีกสักงวดไปทั้งแก้บนด้วย
ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปฐุมธานี
เราเล่ากันบ่อยเหมือนกันสำหรับวัดนี้นะคะ
บรรยากาศภายในวัดบอกเลย
ประชาชนสายมูค่ะ
มากราบไหว้ขอพรเจ้าแม่ตะเคียนทองและไอ้ไข่วัดบึงบางกันต่อเนื่อง
ที่นี่เนี่ยโด่งดังนะนอกจากไม้ตะเคียนแล้วมีไอ้ไข่ด้วยนะคะ
มีผู้คนมากราบไหว้เจ้าแม่ตะเคียนทอง
ซึ่งเจ้าแม่เนี่ยจะอยู่ตรงที่ภายในวัดบึงบาเลยนะคะ
เขาว่ากันว่าเจ้าแม่เนี่ยเคยให้โชคมาแล้ว
นักเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคถูกรางวัลกันมาหลายท่านแล้วนะจ๊ะ
ก็มาขอพรมาทาแป้งที่ไม้ตะเคียน
บางคนบอกว่าเห็นเป็นเลขนั้นเลขนี้เลขนู้น
เดี๋ยวกลับไปเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันต่อ

ส่วนคุณบัญชาบุญรอดพร้อมครอบครัว
นำเครื่องสังกฐานมาถวายพระครูสุจิตรัตนากรท่านเจ้าอาวาสเมื่อกี้นะคะ

นั่นแหละเป็นสิริมงคลให้กับชีวิตกับครอบครัวนะ
แล้วก็นอกจากนั้นนอกจากว่ามากราบนามัศกาลท่านเจ้าอาวาสแล้ว
ก็นำเครื่องเส้นไหว้มาแก้บนกับไอ้ไข่ด้วยเหมือนกัน ไอ้ไข่วัดบึงบาเนี่ยเขาบอกว่าทำให้เขาได้โชคได้ลาภมาแล้วกว่าแสนบาท โอ้โห เอา ไงดีชวนกันมาอีกรอบได้ไหม มา แก้บน เอา โอ้เป็นแสนเลยเหรอ ทำเล่น เออ ดี
ก่อนแล้วกลับไปก็เสี่ยงทายกันอีกรอบลุ้นกันต่ออีกรอบ

ล้วงไปอ่านี่หายทองเห็นไหม

ล้วงมามีทั้งมีทั้งหายทองแล้วก็หายเงิน

หายทองคำอันนั้นน้องลำไย

ก็พอแล้วถ้ามีสามหายจะไปดีด
เปิดโปรงลางได้เลยตอนนี้ พอแล้วแค่สองพอ
เอาแค่นี้แหละพอเป็นแบบว่ากำลังจิตกำลังใจใน วันแห่งความหวังนะ คะ จ้ะ เออ น้องอะก็ว่ากันไป